เผาฆ่ากันตายอะเป็นรอปภค่ะที่โกดังแห่งหนึ่งที่สมุทรสาคร
ถูกเพื่อนเอาอิโต้ฟันหัวตายคาป้อมยามคาดว่าน่าจะทะเลาะกัน
มีความขัดแย้งกันในเรื่องของการทำงานอืมเนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบจุดตรงนี้นะคะ
ตำรวจภูทรบางน้ำจืดค่ะไปพร้อมแพทย์พร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์
หลักฐานและทางกู้ภัย ป้อมยามหน้าสำนักงานและโกดังให้เช่าอะนะคะ
ถนนพระรามสองฝั่งขาเข้ากรุงเทพที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร
ป้อมยามพบศพนายอำนาจยกิจอายุสี่สิบแปดนอนหงายจมกองเลือดอยู่
ยังใส่ชุดเครื่องแบบรอปภอยู่เลยนะคะที่หัวมีแผลชะกันถูกฟันด้วยของมีคม
แล้วก็ที่มือขวาเนี่ยค่ะแผลเวอะหวะเลย มีอีโต้เปื้อนเลือดตกอยู่ด้วยเล่มหนึ่ง
ผู้ก่อเหตุคือนายอุดรจ่าเดชาอายุหกสิบเอ็ดปีเป็นรอปภบริษัทเดียวกัน
และเป็นเพื่อนร่วมงานกันมา สามสี่ ปีแล้ว ก่อเหตุเสร็จหลบหนีไป ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะเช้าวันนี้ที่ป้อมยามยังมีคราบเลือดกระเซ็นอยู่เลย
ไปบนเพดานคือยังเป็นคราบเลือดอยู่เลยอะค่ะตรงนี้
ที่สมุดลงเวลาเข้างานก็มีคราบเลือดติดอยู่เราก็เลยไปคุยกับเพื่อนรปภที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
นายสมพงศ์อายุสี่สิบเจ็ดเล่าว่าช่วงค่ำเมื่อวานกำลังออกเวร
นายอุดรกับนายอำนาจก็มาเข้ากะทำงานต่อจากนายสมพงศ์ ก็เข้าไปเซ็นชื่อในป้อม
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงคู่นี้เขาทะเลาะกันนายอุดรผู้ก่อเหตุพูดว่า
ทำไมมึงเอาเปรียบกูจังทำไมมึงเห็นแก่ตัวประมาณนี้นะคะ ครับ
สักพักหนึ่งได้ยินเสียงนายอำนาจร้องโอ๊ยเสียงดังมากก็เลยรีบวิ่งไปดู
เห็นว่านายอุดรกำลังเอามีดฟันนายอำนาจจนล้มลงและนายอุดรก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
นายสมพงศ์บอกว่าก็น่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานนะคะทั้งคู่ก็เคยมาระบายให้ฟัง
อุดรคนก่อเหตุบอกว่านายอำนาจเอาเปรียบเรื่องของการควงกะ
แต่นายอำนาจบอกว่าก็นายอุดรนั่นแหละไม่ค่อยช่วยงานต่างฝ่ายต่างก็ ตำหนิซึ่งกันและกัน ครับ
ทีนี้ค่ะนายสมพงศ์บอกว่าก็ต่างฝ่ายต่างมาคุยด้วยตัวเองเป็นคนกลางก็ไม่รู้จะยังไง
ก็บอกทั้งคู่ว่าเอาอย่างนี้ไปคุยกันสิไปปรับความเข้าใจกันสิ
แต่ไม่เห็นได้ปรับความเข้าใจกันนะทะเลาะกันถึงขั้นแทงกันตายเลยดูสิ
แล้วเรื่องที่เขาเถียงกันเป็นประจำเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องที่ สลับ ที่ป้อมอะค่ะ
คือป้อมด้านหน้าจะต้องมีคนเข้าออกต้องเปิดปิดประตู
ส่วนป้อมด้านหลังมันจะสบายกว่าเขาก็เหมือนกับจะทะเลาะกันเรื่องของการสลับป้อมอะ
จริงแล้วมีกฎนะคะว่าต้องสลับกันทุกแปดวัน
เมื่อวานวันเกิดเหตุมันครบกำหนดที่จะต้องสลับกันพอดี
จากเดิมนายอำนาจผู้ตายจะต้องอยู่ป้อมด้านหลัง ต้องสลับมาอยู่ป้อมด้านหน้า
แต่ในอำนาจจะขออยู่ที่เดิมไปก่อนจนกว่าจะสิ้นเดือน
อุดรก็เลยบอกว่าอ้าวแบบนี้มันเอาเปรียบกันนี่
ก็เลยโมโหแล้วก็ก่อเหตุนี้ค่ะ ในอำนาจเคยเตือนนายอุดรเรื่องกินเหล้าในที่ทำงานด้วย
อุดรก็เลยไม่พอใจครับฟังแบบนี้แล้วโอ้โหเหมือนเขาก็ทะเลาะกันหลายอย่างนะคะ
คู่นี้ แต่ทุกครั้งที่เคยมีปัญหาก็เขาก็ไม่เคยถึงขั้นรุนแรงอะไรประมาณนี้ครับ
ผู้ตายเนี่ยเข้าเข้าอยู่อยู่ข้างในครับ อ๋อแต่ผู้ก่อเหตุมามา
ผู้ก่อเหตุนี่อยู่ข้างหน้า เขาตกลงกันคือให้เปลี่ยนผัดกันแปดวัน
แปดวันเปลี่ยนกันทีหนึ่งอยู่ข้างหน้ากับข้างหลังแต่ทีมันเลยแปดวันมาแล้ว
คนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาเลยไปบอกว่า เฮ้ยมันถึงแปดวันแล้วนะ
ก็ให้ไอ้นี่ให้คนนี้กลับมามาอยู่นี่สลับกันอะพูดง่าย ๆไม่ให้ให้คนที่ตาย ให้อุดรมาอยู่ข้างหน้า
มาอยู่ข้างหน้าใช่แต่คนที่ตายบอกว่ากูไม่ไปให้มึงอยู่คนเดียวให้ครบสิบห้าวัน
อะไรอย่างเงี้ยพูดง่ายข้างหลังเนี่ยมันจะไม่ได้มันจะไม่สะดุ้ง
คือถ้านอนมันก็ไม่ต้องรุ่งนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องมาเปิดปิดประตู
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ข้างหน้ามันคอยดูรถอย่างเดียวคือเสียงอะไรเราต้องรู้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
ฟันโดนอะไรผมไม่รู้ไงผมก็วิ่งไปดู พอไปดูปุ๊บก็เห็นเขาฟันฟันอีกทีหนึ่ง
เขาล้มลงล้มลงปุ๊บเลือดก็สาดออกมาเต็มเลย ก็เห็นเขาแน่นิ่งเลย
ผมวิ่งเข้าไปดูก็เห็นเขาแน่นิ่งคนนี้เขาวิ่งออกมาปุ๊บเขาก็ทิ้งมีดอยู่ตรงนี้
ครับทิ้งมีดทิ้งมีดลงนี่ปุ๊บเขาก็ได้มอเตอร์ไซค์ไปก็ไปเลยครับ
ด้านภรรยาของนายอำนาจผู้ตายนะคะนางณัฐนันอายุสี่สิบเจ็ดปี
ก็ยืนฟังเพื่อนรอปภให้สัมภาษณ์อยู่ก็ตำหนิอะค่ะบอกว่า
สิ่งที่พูดออกมามันไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เรื่องนายอุดรไม่ดื่มเหล้า
มันก็แหมเหมือนพูดแบบ ให้แบบให้ร้ายทางฝั่งผู้ตายซะเยอะด้วยอะไรแบบนี้
ก็เถียงกันอะเนาะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้มีอะไรรุนแรง
ตัวภรรยาของผู้ตายก็เลยบอกว่าคือสามีเคยเตือนผู้ก่อเหตุเรื่องดื่มเหล้า
ทำให้เขาไม่พอใจแล้วเหมือนกับเขาพูดประมาณว่าแบบมายุ่งอะไรด้วย
แต่ใช้คำแรงหยาบหน่อยอะไรอย่างนี้
จากนั้นสามีก็เลยแบบไม่ยุ่งกับนายอุดรอีกเลย
ส่วนเรื่องของการสลับป้อมหน้าป้อมหลังของป้อมรปภเนี่ย อ่า
ตัวนายอำนาจก็ถูกนายอุดรเอาเปรียบเหมือนกันนะเอาเปรียบมาเป็นปีแล้ว
คือนายอุดรไม่ยอมมาอยู่ป้อมด้านหน้าเลยสามีก็ทนมาตลอด
นายอุดรเปลี่ยนมาอยู่ป้อมด้านหน้าได้ครึ่งเดือน
มาให้สามีไปอยู่ป้อมด้านหน้าอีกมันก็จะเอาเปรียบกันเกินไป
นี่ยังไม่รวมเรื่องที่นายอุดรมาทำงานสายแล้วก็กินเหล้าในเวลางานอีกนะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายอุดรให้ถึงที่สุด
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าก็เนี่ยปีใหม่ตั้งใจจะกลับบ้านต่างจังหวัด
สุดท้ายต้องกลับไปเป็นร่างไร้วิญญาณ

เพราะสามีไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ธรรมะธรรโมสวดมนต์ตลอดเวลา
แฟนหนูเคยเล่าให้ฟังว่าพี่คนนี้เขาจะสบายติดมาเปลี่ยนกะกันนี่เป็นปีละ
นายอุดรนี้ไม่เคยออกมาอยู่นอกข้างนอกเลย
แฟนหนูก็เลยบอกว่า พอมาระยะเนี่ยแค่ยังไม่ถึงเดือนเนี่ยขอให้เขาไปเปลี่ยนได้ไหม
นี่คือหนึ่งเดือนไม่ใช่หนึ่งปี
แต่ว่าที่เขามาเปลี่ยนกับแฟนหนูคือหนึ่งปีที่เขาไม่เคยออกมาข้างนอกเลย
ขออนุญาตนะครับมุมมองเขามองว่าแฟนเราไม่ได้ไปเอาเปรียบอะไรเขาใช่ไหมครับ
ถ้าพูดถึงว่าเอาเปรียบไหมไม่น่าจะเอาเปรียบถ้าย้อนแล้วระหว่างปีกับสองปีที่ผ่านมา
ทำได้อย่างไร เราเขาไม่ย้อนกลับไปหาลูกหาเมียเขาแล้วว่าเขาเขาเจอสภาพนี้เขาจะเป็นยังไง
คุณผู้ชมคะตำรวจสภจังหวัดสมุทรสาครควบคุมตัวนายอุดรมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุค่ะ
เพราะว่าไปถูกจับได้ตอนหลบหนีไปอยู่บ้านเพื่อนในอำเภอโคกขามจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
นี่ค่ะนำตัวมาแล้วก็ทำแผนเริ่มจากที่
อุดรผู้ต้องหาขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่หน้าป้อมยาม
เดินเข้าไป ลงชื่อเพื่อเข้างานแล้วเจอในอำนาจผู้เสียชีวิตแล้วก็ทะเลาะกัน
นายอุดรอ้างว่า ตัวนายอำนาจผู้เสียชีวิตเนี่ยเอาแฟ้มตีหน้าเขา
แล้วผลักเขาลงไปนั่งกับพื้นก็เลยโมโห
คว้าอิโต้ที่วางอยู่ในป้อมนั่นแหละฟันไปที่ตัว
แต่ครั้งแรกผู้ตายเอามือรับ ก็เลยฟันเข้าที่หัวอีกสองครั้ง
ทีนี้ผู้ตายล้มไปเลยนิ่งไปเลยเลือดไหลเต็มเลย
หลังจากนั้นก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ขี่หนีไปบ้านเพื่อนที่โคกขาม

พอทำแผนเสร็จนะคะตำรวจก็นำตัวผู้ต้องหาขึ้นรถ
เราก็พยายามจะถามถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น
แต่ผู้ต้องหาปฏิเสธจะตอบพูดแค่ว่าขอโทษอย่างเดียวเลยค่ะ
ด้านญาติญาติของผู้ตายก็มาสังเกตการณ์นะคะ

กับลูกก็มาก็กอดกันร้องไห้อะค่ะตอนที่มาดูการทำแผน
ตำรวจก็ต้องกันเอาไว้ไม่ให้เข้าใกล้ผู้ต้องหาเกรงว่ามันจะชุลมุน
เราไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่นายอุดรหนีไปกบดานอยู่นะคะ
ไปถามจากญาติก็ได้ข้อมูลมาว่านายอุดรเป็นคนดี
ไม่เคยบ่นอะไรหลังก่อเหตุนายอุดรมาหาแล้วก็บอกว่า
ให้พาไปมอบตัวกับตำรวจหน่อย ตอนที่เขามาบอกให้จะพาไปมอบตัวเขามาบอกว่ายังไงครับ
ตัวเขามีเขามีปัญหากันแค่นี้แหละค่ะไม่รู้ ไม่รู้หนูไม่รู้จริงๆค่ะ เขาเป็นคนดีมากหนูถึงไม่นึกไม่ไม่รู้ แล้วเขาเรารู้ไหมว่าเขาเขา ปกติเขาเป็นคนยังไงครับ ตอนตอนที่เขากลับมาเนี่ยเลือดมีไหม เราได้ถามไหมว่าเสื้อปื้นเลือดเลือดที่ปื้นเสื้อมาจากไหน ไม่มี ไม่ไม่ไม่เพราะหนูไม่ได้เห็นค่ะเพราะว่ามันมืดแล้วตอนเข้ามาค่ะ ขอบคุณครับ ทางผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสาครบอกว่า
ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะคะว่ามีปัญหากับผู้ตาย
ทะเลาะกันก่อนเกิดเหตุสามวันครับจนวันเกิดเหตุก็ทะเลาะกันอีก
เขาก็อ้างว่าผู้ตายมาทำร้ายเขาก่อนก็เลยโมโหเอาอิโต้ที่วางอยู่ในป้อม
ทำร้ายจนเสียชีวิตอืมตำรวจบอกว่าคือสืบรู้มาว่า
ผู้ต้องหานี้ไปอยู่บ้านเพื่อนนะคะก็ตบตาเจ้าหน้าที่ด้วยกัน
เอารถจักรยานยนต์ไปจอดไว้อีกที่หนึ่งก็เลยขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นแล้วก็นำกำลังไปจับกลุ่มตัวได้เมื่อเช้า
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดี